โฉมหน้าของคนดวงดีดวงเฮงที่เขาถูกรางวัลที่หนึ่ง

คุณประสานพรมศรี

ลุงช้างเป็นเจ้าของร้านอาหารทะเลสดนะคะ
ลุงช้างเล่าให้ฟังบอกว่า
หลังจากที่รู้ว่าตัวเองเนี่ยถูกรางวัลที่หนึ่ง
ทั้งดีใจทั้งตกใจปนกันไปหมดเลย

แล้วลุงช้างก็เล่าให้ฟังว่าได้เลขนำโชคนี้
มาจากร้านของอาหารทะเลสดซึ่งเป็นเพื่อนกัน

ก็เลยนำมาเลือกซื้อลอตเตอรี่
โดยตัวเองซื้อลอตเตอรี่ไว้ทั้งหมดสี่สิบใบนะ

เลือกซื้อตั้งแต่เลขสามตัวท้ายค่ะ
ไปจนถึงศูนย์หนึ่งห้าก็คือซื้อหมด
อะไรที่มันลงท้ายด้วยหนึ่งห้าเนี่ย
ไปจนถึงเก้าหนึ่งห้าซื้อไปสี่สิบใบ
เรียกได้ว่าถ้าลงท้ายหนึ่งห้าซื้อหมด

และในที่สุดมันก็มาถูกนี่แหละค่ะ

ซึ่งเป็นรางวัลที่หนึ่งแต่คุ้มนะหกล้านบาทเลยนะคะ
ส่วนเงินที่ได้ก็จะไปแบ่งทำบุญทอดกระถิ่น

ส่วนหนึ่งก็จะนำไปเป็นค่าใช้จ่ายต่าง

ให้กับลูกชายลูกสาวและหลานอีกทั้งสี่คน
และอีกส่วนหนึ่งก็จะนำไปปรับปรุงร้าน
ตกแต่งตกแต่งร้านตกกุ้งช้าง

ที่ตั้งอยู่บริเวณริมถนนเพชรเกษมขาล่องใต้
ที่อำเภอชะอำจังหวัดเพชรชบุรี
ตอนนี้นะคะก็ได้ไปทำการลงบันทึกประจำวันไว้
ที่สพชะอำเรียบร้อยแล้วค่ะ
นี่ไม่ต้องไปขอลุงเขานะ
ว่าเขาลงบันทึกไว้เรียบร้อยแล้วยินดีด้วยนะคะ ยังมีอีกคนนึงนะคะที่โชคดีเหมือนกันค่ะ ยินดีกับลุงช้างค่ะ
ก็คือคุณลุงก่อสร้างอายุหกสิบปีค่ะ
คือคุณลุงทำอาชีพก่อสร้างชื่อคุณสมชายจันอินนะคะ
เล่าให้ฟังบอกว่าปกติจะซื้อลอตเตอรี่ที่ร้านค้าที่อยู่ในหมู่บ้าน
บ้านดักขนนอำเภอเมืองจังหวัดแพร่เป็นประจำเป็นเจ้าประจำนี่แหละค่ะ
แต่ซื้อมาก็ไม่เคยถูกเลยมาถูกเอางวดนี้แหละค่ะ
แล้วก็ถูกรางวัลใหญ่ รางวัลที่หนึ่งเลยเนี่ยแหละค่ะ รางวัลใหญ่ด้วย
คุณลุงก็เลยเล่าให้ฟังว่าก่อนวันลอตเตอรี่ออกเนี่ย
ตอนเช้าจะออกไปทำงานก็จุดทูปไหว้พ่อกับแม่ที่ล่วงลับไปแล้ว
ตามปกตินี่แหละค่ะแต่วันนั้นได้กลิ่นทูบแรงมาก
เหมือนจุดอยู่ใกล้ใกล้อะค่ะแต่ภรรยากับลูกสาวบอกไม่ได้กลิ่น
ลุงได้กลิ่นอยู่คนเดียวคุณผู้ชมก็เลยทำให้ลุงรู้สึกขนลุกแล้ว
รู้สึกดีค่ะว่าเหมือนพ่อแม่จะมาเตือนว่าจะมีโชคมีลาบนะ
ก็เลยตั้งใจทำบุญอุทิศส่วนกุศลไปให้พ่อกับแม่
แล้วก็ตอนนี้นะคะถูกรางวัลมาแล้ว
ก็เลยจะนำเงินมาปรับปรุงร้านขายของชำของตัวเอง
แล้วก็เก็บไว้เป็นทุนการศึกษาให้กับลูกสาวคนเล็กด้วย
เมื่อสักครู่เราเห็นหน้าลูกสาวคุณลุงไปแล้วนะน่ารักเชียวนะคะ

และคนสุดท้ายที่โชคดีถูกรางวัลที่หนึ่งเป็นสาวเหนือเจ้า
สาวเหนืออายุเพียงสามสิบสองปีเท่านั้นนะคะ
เป็นชาวอำเภอเวียงป่าเป้าจังหวัดเชียงราย
แต่ว่าเธอมาทำงานอยู่ที่หาดใหญ่สงขลา
ดวงเฮงสุดเลยเพราะว่าเธอถูก
นี่ค่ะรางวัลสลากินแบ่งรัฐบาลรางวัลที่หนึ่ง สามใบ

แต่ว่าต้องขออนุญาตนิดนึง
เจ้าตัวเนี่ยเขาไม่อยากจะเปิดเผยชื่อ
ไม่อยากเปิดเผยตัวตนเพราะว่าไม่สะดวก
เพื่อความปลอดภัยเธอบอกแบบนี้นะคะ
โดยสาวเหนือผู้โชคดีรายนี้เนี่ยเขาก็เล่าให้กับ
ร้อยตำรวจเอกรัชกิจภูวเดชเดชาศิลป์

ซึ่งทำหน้าที่รับแจ้งความจากหญิงสาวรายนี้
บอกว่าหญิงสาวเป็นผู้โชคดีมาก
แล้วก็เธอไปสักการะเจ้าแม่กวนอิมองค์ใหญ่
ที่วัดถาวรเขตเทศบาลนครหาดใหญ่มา

ได้เลขหนึ่งห้ามา
ก็เลยไปหาซื้อสลากินแบ่งรัฐบาล

แล้วก็ปรากฏว่าซื้อมาสามใบเป็นชุด

สามใบชุดหนึ่งสิบแปดล้านบาทค่ะ
ตอนนี้นะคะสาวเหนือคนนี้เนี่ย
เขาเดินทางไปขึ้นเงินที่สำนักงานสลากกินแบ่งรัฐบาล

จำวันเอาไว้นะคะอย่างน้อยเนี่ยมันไม่หายไปไหนแน่นอนแล้วมันก็เป็นของเราแน่นอน ค่ะมีหลักฐานอย่างชัดเจน
เมื่อสักครู่ได้เห็นหัวไหล่ได้เห็นมือแค่นี้
นี้ก็รู้แล้วว่าเป็นเศรษฐีนีคนใหม่สิบแปดล้านบาทดีใจด้วยโอ้โห
คนที่ไม่ถูกก็หวังกันไปรอบหน้า
รอบหน้าเดี๋ยวเราเลิกกันแป๊บหนึ่งสิบห้าวัน
วันที่สิบหกเริ่มใหม่ เริ่มใหม่กันได้นะคุณผู้ชม